นี้นอกจากโจรจะขโมยทองแล้วน้ำมันก็ขโมยนะคะ
เที่ยวไปตัดสายน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่เขาจอดอยู่
แล้วดูดน้ำมันแบบเกลี้ยงถังไม่เหลือสักหยดเลยค่ะ
อย่างชิวเลยนะคะมากันสองคนคนนึงนั่งรออยู่บนจักรยาน
อีกคนเดินไปตัดสายน้ำมันมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเขา
แล้วดูดน้ำมันมาจากมอเตอร์ไซค์เกลี้ยงถังเลยใส่แกลลอนมาเนี่ย

ใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานแล้วก็ปั่นออกไปแบบสบายใจเฉิบ
เหตุการณ์นี้เป็นภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถหมู่บ้านเอื้ออาทรราชพฤกษ์นนทบุรีนะคะ
เขาบอกว่าแกลลอนน้ำมันหนึ่งถุงเนี่ยขออภัยหนึ่งถังนะคะ
ก็ฮิวไปเนี่ยแล้วปั่นจักรยานมาแบบสบายใจเอิงเอยมาก
บอกว่าโจรอลวาดบ้านเอื้ออีกแล้วตัดสายน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
เอาน้ำมันระวังกันด้วยผู้เสียหายคือคุณวีรพงศ์ค่ะ
เขาบอกว่ากลับมาจากที่ทำงานก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงลานจอดรถตอนสี่ทุ่ม

เที่ยงอีกวันหนึ่งจะขี่ออกไปทำงาน

ก็งงมากหาทั่วรถเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเห็นว่าสายน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ถูกตัดขาด
พอเปิดฝาถังน้ำมันรถดูโอ้โห
ไม่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าแม้แต่หยดเดียวจริง

สุดท้ายไปดูกล้องวงจรปิดถึงรู้อะค่ะ
ว่าโดนตัดสายน้ำมันแล้วก็ขโมยน้ำมันไปจากรถ